ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านเคยมีประสบการณ์
ผมเองเจอเป็นร้อยบัญชีที่ปลอมนะ

ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของภาพจริง
ก็เลยทักไปทักไปโดนคนที่ทำขู่แน่จริงมาเคลียร์ถึงบ้านสิ

เอารูปเขาไปใช้ด้วยนะฮะก็นี่เป็นคลิปที่ผู้เสียหายขับรถไปจอดหน้าบ้าน
ของคนที่เอารูปเขาไปปลอมเฟซบุ๊กคือเขาพาตำรวจไปเลยอะ
ไปจับเลยอะคนก่อเหตุคือนายธนกฤษนะเป็นสาวประเภทสอง
เพราะอะไรก็ตัวคนที่ไปเขาถูกรูปเอาไปแอบอ้าง
คนอื่นบางครั้งเนี่ยเอารูปภาพไปโพสต์ขายบริการทางเพศก็มี
เขาก็เสียหายสิผู้หญิงเจ้าของภาพก็เสียหายสิ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้หญิงหลายคนนะครับไปแจ้งความแล้วในพื้นที่

ผู้เสียหายสามคนที่โดนเอารูปไปปลอม
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะฮะ
หลังจากนายธนกฤษเนี่ยเอารูปไปปลอมเฟซบุ๊ค
ก็มีคนแปลกหน้าทักมาเต็มไปหมดเลย

พอรู้ว่าเฮ้ยโดนปลอมแล้วก็เลยทักไปหาคนที่ปลอมเนี่ยในแอคเคาน์เนี่ยไปเตือน
ถูกด่ากลับถูกคุกคามกลับ
แล้วก็เอารูปไปโพสต์ให้ร้ายมากขึ้นอีก
ก็เดือดร้อนก็เลยไปแจ้งความที่สพธัญบุรีเพิ่มเติมด้วย
สาเหตุนะฮะที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยคือคลิปที่เราเห็นเนี่ยเกิดขึ้นสิบหกมีนาคม
นายธนกฤษเนี่ยท้าทายแน่จริงมาหาที่บ้านดิ

แน่จริงมาหาที่บ้านดิเอาเขาก็ไปสิ
ก็เขาเสียหายเข้าไปกันสี่ห้าคนเพื่อความปลอดภัย
แต่พอไปถึงโดนน้ำร้อนสาดใส่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
แล้วก็เอามีดข่มขู่ขนาดตำรวจที่ไปด้วยยังยังยืนงงอะ

เขาก็วิ่งออกมาพร้อมหม้อน้ำร้อนแล้วก็สาดใส่รถ
แต่พอดีพวกหนูปิดประตูกับปิดกระจกทัน
ทีนี้หนูเห็นภาพไม่ดีแล้วหนูก็ทำการเรียกตำรวจมา
พอคุณตำรวจมาค่ะเขาก็เปิดประตูบ้าน
เปิดประตูรั้วกับเปิดประตูบ้านรอไว้
เสร็จแล้วพอตำรวจมาปุ๊บตำรวจก็ไปยืนเรียกหน้าบ้านเขา
ว่ากายกายออกมาคุยกันดีๆนี่ตำรวจ
เสร็จแล้วเขาก็ถือน้ำร้อนกับหม้อออกมาสาดอีก
สาดเสร็จแล้วก็ถือมีดออกมาด้วยไล่พวกหนูเลย
ค่ะอยากไปคุยดีว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ทำให้เราเสียหายทำไมทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ชื่อเล่นเขาชื่อในกายนะธนกฤษอะ
เป็นสาวสองฮะครับเนี่ยแล้วไม่ใช่เธอคนเดียวนะคะ
เขาบอกมีผู้เสียหายอีกคนน่ะโดนทำแบบนี้เหมือนกัน
โอ้โหแต่เธอคนนี้เธอไปโดนอ้างขายบริการทางเพศอะดิ
มันสร้างความเสียหายให้เธอมากเลย
แล้วก็เธอเนี่ยคือปกติแหละเธอจะรับงานรีวิวพวกสินค้าขายของออนไลน์
แล้วพอไปถูกโพสต์โอ้โหขายบริการแบบนี้เดือดร้อนล่ะค่ะ
อาจจะเป็นเธอบอกแบบนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ย
ไปคอมเมนต์หรือเปล่าไปคอมเมนต์เห็นใจผู้เสียหายคนก่อนหน้า
แล้วตัวนายธนกฤษเนี่ยก็เลยใช้รูปของเธอ
ไปสร้างความเสื่อมเสียให้เธอซะเลยค่ะ
ก็อยากจะร้องขอให้ตำรวจปอทไปตรวจสอบให้หน่อย
เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เชื่อว่านายธนกิจสร้างเฟซบุ๊กปลอมใหม่ทุกครั้ง
ที่บัญชีเก่าถูกบล็อกไป ผมว่าอันนี้มันเข้าข่ายจิตไม่ได้ปกตินะ
ที่ไปทำแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมขณะที่ทีมข่าวของเรากำลังพูด
คุยกับผู้เสียหายอยู่นะในกายหรือวัฒนกิจเนี่ย
ส่งข้อความมาหาผู้เสียหายเนี่ย หนึ่งชั่วโมงไม่หยุดเลยอะ
จริงเหรอคะ หนึ่งชั่วโมงกว่าส่งมาอยู่นั่นส่งมาอยู่นั่นน่ะ
เป็นข้อความแบบต่อว่าต่อขานข่มขู่กันไป
ผู้เสียหายบอกว่าคุณนักข่าวอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาส่งแบบนี้
เขาส่งแบบนี้มาเป็นสามเดือนแล้วนะที่ส่งมาว่าแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยนะ
หากทำทีไม่สนใจเขาจะเรียกร้องความสนใจเพิ่มเติมอย่างอื่น
คือตอนนี้ผู้เสียหายรวมตัวกันมากกว่าสิบคนแล้วที่ถูกในกายเนี่ยนะฮะ
ทำแบบนี้แล้วอยากจะให้ในกายเนี่ยยุติพฤติกรรมที่สร้างความเดือดร้อน
ให้กับคนอื่นแบบนี้สักทีอยากให้ตำรวจจริงจังกับสิ่งที่เขาทำเห็นไหมเนี่ย
ส่งข้อความเดิมมาเด้งไปเป็นชั่วโมงแบบนี้ครับ นะฮะ
ระหว่างที่ทุกคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวอยู่นายกายก็ยังส่งข้อความมาปั่นป่วน
เขาก็เปิดให้นักข่าวดูดิเนี่ยส่งอยู่นั่นน่ะไม่หยุดสักที
ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันเหมือนที่เราตั้งความเห็นข้อสังเกตว่า
เขาน่าจะมีอาการป่วยทางจิต น่าจะไม่ปกติ เออเพราะว่าเขาทำแบบนี้มันก็ไม่น่าปกติแล้วล่ะ เป็นไปได้
ต้องการจะให้ญาติพาไปรักษาไปหาหมอเพราะว่าจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายกันสักทีแหละ
แต่มันเดือดร้อนจริงนะ โอ้โหดูเอาไม้ไล่ตีเลยอะ นะคะ